คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสาววัยสิบหกปีไปช่วยรุ่นน้องเคลียร์ปัญหากับรุ่นพี่
นะฮะปรากฏรุ่นน้องเบี้ยวไม่มา

แล้วถูกจ้วงแทงเสียชีวิตล่าสุดผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับ

เตยนะฮะอายุสิบหกปีกำลังถูกทำร้ายอยู่นะครับ
โดนกระชากตัวอยู่กับพื้นเนี่ยฮะในคลิปได้ยินเสียงเพื่อนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าอย่ารุมอย่ารุมนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะฮะ
ที่สวนสาธารณะพรุค้างคาวตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
แต่น้องเตยเนี่ยไม่ได้แค่ถูกฉุดกระชากลากถูนะฮะ
น้องถูกแทงด้วยนะครับน้องเสียชีวิต
บาดแผลที่เจอเนี่ยถูกแทงสี่แผล
ใต้ราวนมขวาสองแผลใต้ราวนมซ้ายสองแผลนะครับ
น้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ผู้ก่อเหตุชื่อต้านะฮะอ่า
เป็นวัยรุ่นสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน
หลังก่อเหตุแทงน้องเตยเสียชีวิตต้าหลบหนีไป
น้องเตยเพิ่งสิบหกต้าก็อายุประมาณนี้แหละสิบหกสิบ
วันนี้ครอบครัวแล้วก็เพื่อนของน้องเตยนะครับ
ก็ไปรับศพน้องจากโรงพยาบาลสงขลานครินนะฮะ
หลังจากถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
มาทำพิธีที่วัดคลองเรียนนะฮะ
วันนี้ก็มีวิธีรดน้ำศพนะครับ
ทางมูลนิธิก็ลำเลียงศพส่งมาให้นะครับ
วัดคลองเรียนอยู่ที่ตะบนหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
เพื่อนมาช่วยกันแต่งหน้าศพให้เป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แม่ของน้องเตยนะครับบอกว่าจุดเริ่มต้น
มันก็มาจากการที่มีรุ่นน้องคนหนึ่งของลูกสาว
ไปมีปัญหากับต้าคนก่อเหตุ
เตยลูกสาวก็เป็นคนกลางช่วยนัดเคลียร์ปัญหาให้
เพื่อนรุ่นน้องคนนี้เนี่ยรับปากว่าเดี๋ยวจะไปตามนัด
เพื่อไปเคลียร์ปัญหากับต้านะฮะ
พอถึงเวลาไปถึงจุดนัดหมายตามนัดปรากฏว่าเตยไปถึงแล้ว
แต่รุ่นน้องคนนั้นยังไม่มาทำให้ฝั่งคนก่อเหตุคือต้าไม่พอใจ
เปลี่ยนมาเป็นทำร้ายเตยแทนแม่บอกว่าตอนที่รับโทรศัพท์
ว่าลูกสาวถูกทำร้ายเนี่ยรีบไปที่โรงพยาบาล
พอไปถึงหมอบอกว่าลูกสาวไม่กลับมาแล้วสมองเขาตายแล้ว
ไม่หายใจมาสี่สิบนาที หมอจะช่วยปั๊มหัวใจอีกสามสิบนาที
แต่สุดท้าย ลูกก็เสียชีวิตนะฮะ ตอนนี้คุณแม่บอกว่ากลัวมาก
ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะตัวแม่เองก็ยากจน
ไม่มีเงินจ้างทนายความ ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน

นี่เห็นไหมรุ่นน้องคนที่ไม่มาใช่ไหม
ใช่เจ้าของเรื่องนี้รู้หรือยังบอกเดี๋ยวนู้น
มาเดี๋ยวหนูมาปรากฏเตยไปเคลียร์ใจเนี่ยนัดเป็นกาวใจให้เนี่ย
เตยโดนแทงเสียชีวิตนะฮะฝั่งนั้นโมโหที่ว่า คนนั้นไม่มา
คุณผู้ชมครับน้องเตยเขามีฝาแฝดนะฮะชื่อน้องตอง
อายุสิบหกปีเท่ากันนี่แหละเป็นฝาแฝดกันนะฮะ
ตองบอกว่าวันเกิดเหตุคนก่อเหตุชื่อต้านะฮะ
เขาพาแฟนนุ่มมาด้วยนะแฟนของเขาชื่อเก่ง
แล้วมีเพื่อนผู้ชายอีกหลายคนมาด้วยกับต้า
แต่พอมาถึงจุดนัดกันเนี่ยไม่เจอรุ่นน้องที่ชื่อเอ
ฝั่งของตองอะไรพวกนี้นะฮะจนเกิดการตบตีกันเกิดขึ้น จากนั้นต้าซึ่งสู้ไม่ได้นะฮะ
เก่งแฟนของต้าก็เลยเข้ามาช่วยด้วยการกระชากผมเตย แล้วเอา ถูกต้องฮะ โอ้โห ผู้ชาย

คือจะมาตบหน้าต้านะ มา
ตบหน้าของตองนะตองฝาแฝดเนี่ย ค่ะ
ตองเนี่ยกำลังโดน เปยที่เป็นแฝดพี่ของตองเนี่ยเห็นน้องกำลังโดนเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม

ต้าก็เลยหันไปตบเตยต่อ ทีแรกเนี่ยตองโดนก่อน แม่แล้วมันชื่อต่อเต่ามันยังงง โอ้โห
เห็นไหมกีต้าเนี่ยเห็นไหมอ่าทีแรกเนี่ย
ต้าตบตองก่อนแต่ต้าสู้ตองไม่ได้เก่งแฟนต้าก็เลยจิกผมตอง
เตยที่เป็นฝาแฝดตองเห็นก็เลยจะวิ่งเข้ามาช่วยน้องต้าเลยหันไปตบเตยแทน
ถูกต้องนี่ฮะ ทีนี้เก่งตอนที่ เห็นว่าตอนนั้นแบบคงเห็นว่าแฟนตัวเองก็เริ่มจะสู้
ทั้งตองทั้งเตยไม่ได้แล้วค่ะโอ้โหหนักเข้าไปอีกไปหยิบมีดปอกผลไม้จากรถเอามายื่นให้ต้าฮะ
ก่อนที่กีต้าเนี่ยจะจ้วงแทงใส่เตยหลายครั้ง จนเตยเนี่ยล้มลงเลือดไหลเต็มพื้น
ดูสิฮะมีด นี่ มีดปอกผลไม้ใช่ไหมคะ นี่จริงๆเก่งต้องเปลี่ยนชื่อนะพี่อุ๋ย
เป็นกอไก่เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่สละเอเป็นชื่ออื่น
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเตย นอนหมดสติชักเกร็งถึงขั้นกัดลิ้นตัวเอง
พวกของตองกับเพื่อนเนี่ยก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ส่วนตัวของต้ากับพวกเก่งพวกพักพวกเนี่ยก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็ได้ตบกับพี่หนูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้แฟนเขาเกือบไม่ได้เข้าแฟนเขาเข้ามา แล้วก็ส่งมีดแล้วก็ให้เมียเขาแทงเขาจะแทงหนูด้วยแต่หนูวิ่ง
ล่าสุดวันนี้นะครับ ผู้ปกครองของต้านะฮะวัยรุ่นสาวที่ก่อเหตุ
แล้วก็ตัวในเก่งแฟนนุ่ม มามอบตัวกับตำรวจแล้วนี่ฮะ
พร้อมกับมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
ตัวของต้ายอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่บอกว่าทำคนเดียว

นี่รักแฟนเหลือเกิน
แม่เขาบอกเก่งไม่เกี่ยว
มีดก็เป็นมีดที่ทำขึ้นมาเอง

ไม่ใช่มีดของเก่งที่ไปหยิบมาจากจักรยานยนต์นะ

ไม่ใช่มีดที่เก่งหยิบจากมอเตอร์ไซค์แต่ต้าพกไว้เอง
ถูกต้องใครไปบอกเนี่ยว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ยไปหยิบมีดจากจักรยานยนต์มามายื่นให้เธอ
เธอทำขึ้นไว้ใช้เองไว้ไว้พกติดตัวป้องกันตัว

ต้าขอรับผิดคนเดียว

เป็นอะไรอีกอะ

โอ้โห อะไรมันจะรักกันขนาดนั้น

กีต้าเนี่ยฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

เนื่องจากอายุสิบหกนะฮะยังเป็นเยาวชนส่วนตัว
ของในเก่งตอนนี้ก็ปล่อยตัวไปก่อน

ต่อนะฮะเราไปที่บ้านพัก

ในเก่งนะฮะแฟนของต้าเนี่ย

ตัวของต้าเขาก็มาอยู่กับเก่งนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ต้าก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีไปแล้ว
ตัวในเก่งเองยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาอะไรนะฮะ
เพราะว่าต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
ค่ะแต่น้องตองบอกเขาก็ถูกเก่งทำร้ายใช่ไหม